แม่ทนไม่ไหวครับต้องมาเห็นภาพนี้ข้างหลัง

โอ้โห ตัวคุณพ่อนะอายุยี่สิบสี่ปีคุณผู้ชม

ติดไอ้สล็อตอะปั่นสล็อตเติมเงินปั่นสล็อตเต
มเงินปั่นสล็อตตังค์หมดทำยังไงขอเงิน

มึงเก็บให้
มีภาระดีอยู่รึเปล่า
โอ้โหคุณผู้ชมเป็นความรุนแรงที่เราคงจะเพลย์ให้เล่นให้ดูแค่ครั้งเดียวพอนะครับ คุณผู้ชมฮะ เก็บกันเข้าหลัง
นี่คือหลักฐานที่คนเป็นแม่เอามาร้องกับคุณกันจอมพลังให้เห็นเลยว่าพฤติกรรมของสามีเธอเป็นยังไง
กระทืบลูกแล้วบอกว่าทำไมไม่เก็บเข้ารังให้ดีของเนี่ยไม่เก็บเข้ารังอะ

แค่เก็บของแต่ด้วยอารมณ์คุกกลุ่นโมโหที่ไม่มีเงินไปปั่นสล็อต
มาลงกับลูกแบบนี้คุณผู้ชมฮะแม่ก็อยู่นะเมื่อสักครู่จะเห็นด้านล่างจอ
แม่อยู่แต่ไม่กล้าห้ามครับเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสิงหาคมที่ผ่านมา
อย่างที่บอกคือตัวคนเป็นพ่อเนี่ยติดพนันติดสล็อตบังคับให้แม่ไปหาเงินมาซะ
มาให้ฉันเล่นซะ เธอต้องไปหยิบยืมเงินคนอื่นมา
พอฝั่งผู้ชายไม่ได้เงินก็มาพานลงกับลูกกับเมียครับ
กันจอมพลังรับเรื่องก็ประสานตำรวจสภเมืองปราจีนบุรี
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมของจังหวัด

ให้สืบไปที่บ้านของไอ้ผู้ชายคนนี้หน่อย

งงเลยมาทำไมกันเยอะแยะงงเล็กน้อย
แต่ก็ยอมปล่อยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยพาตัวลูกออกมาครับ

แต่ยืนยันว่าเฮ้ยผมไม่ได้ติดยานะพี่
ผมไม่ได้เมาสุราไม่ได้เมาเหล้า
ยอมรับว่าผมเนี่ยบังคับให้เมียไปยืมเงินมาจากญาติ
ให้ผมมาเล่นพนันอันนี้จริงอันนี้จริงยอมรับ
ผมก็รู้สึกผิดนะรู้สึกผิด
สงสารทั้งลูกทั้งเมียเลยครับคุณผู้ชม
ให้อภัยท็อปหรือเปล่าลองฟังท็อปดู

ก็มีแต่มือครับไม่ใช่เปิดดูได้ครับ
มีถีบไหมมีเตะไหม
มีก็ไม่ได้แรงครับก็ไม่ได้ออกแรงอะไรครับ

มีอะไรอยากบอกลูกเราไหมครับ

รักเฉพาะวันนี้หรือว่าวันต่อไปก็ยังรักอยู่ รักทุกวัน แต่การกระทำของเราที่ผ่านมามันดูสวนทางกัน รักรักทุกๆวันครับ ผมดู

เลิกให้ได้จริงนะท็อปนะ

ลูกเนี่ยรักจริงเดี๋ยวตอนหลังเล่าให้ฟังคุณผู้ชมว่า

ที่ตำรวจคุมตัวท็อปไปสอบปากคำครับ
มีจังหวะหนึ่งคุณกันจอมพลังมา

ท็อป รู้ไหม

ไม่บอกด้วยซ้ำนะว่าพ่อมาทำร้าย

ลูกเคยถามว่าพ่อรักหนูไหม
ประโยคนี้ฟังเข้าไปท็อปเป็นยังไงลองดูด้วยกันฮะ
ลูกบอกว่าพ่อไม่ได้ทำร้าย เพราะอะไรรู้ป่ะ กลัวพ่อ
รู้ว่าว่าเด็กโดนมาเยอะขนาดนี้ แต่มันรักพ่อมากเลยนะ

สี่ ปีก็เล่าให้ฟังว่าก็อยู่กินกับท็อปมา สิบ ปี

ไม่เคยมีปัญหากันนะก่อนหน้านี้
ปัญหามาเริ่มจากตอนที่ท็อปเนี่ยไปเป็นทหารเกณฑ์
พอกลับมาปลดประจำการมาอ้าวติดพนันเฉยเลย
มาติดไอ้สล็อตเนี่ยจนมีปัญหาการเงินครับ
ถ้าเกิดไม่ได้เงินเนี่ยก็จะทำร้ายร่างกายลูก
เคยพาลูกหนีไปแล้ว แต่โอ้โหคุณผู้ชมต้องวนกลับมา
ตัวคนเป็นแม่ต้องพาลูกกลับมาเพราะลูกคิดถึงพ่อ
ต้องพากลับมาสุดท้ายกลับมาเพื่ออะไร

ตัวคนเป็นแม่ถูกขู่ไม่ให้ช่วยลูกด้วยนะ
ตอนตอนท็อปทำร้ายลูกเนี่ยแม่ทำอะไรไม่ได้
ทรมานใจต้องมาเห็นลูกโดนพ่อแท้ๆทำร้ายแบบนี้
ตำรวจสภเมืองปราจีนบุรีครับดำเนินคดีกับท็อป
ข้อหาเล่นการพนันและทำร้ายร่างกาย
คัดค้านการประกันตัวท็อปในชั้นสอบสวนครับ

ก็จะส่งกำลังไปคุ้มครองความปลอดภัย
ให้กับลูกสองคนแล้วก็คนเป็นแม่ด้วย
ที่ไปอยู่ในความดูแลของสังคมสงเคราะห์จังหวัด

คุณผู้ชมก็ต้องเตือนเตือนเรื่องไอ้ปั่นสล็อตเนี่ย
รู้สึกช่วงนี้คนเล่นกันเยอะเหลือเกิน
พอเล่นปุ๊บมันไม่มีใครไม่มีไม่เห็นมีใครรวยจากปั่นสล็อตเลย
มีแต่ต้องหาเงินมาเติมเรื่อยเนี่ยแล้วบางทีก็ไม่ได้ใช้เงินตัวเอง

สงสารเด็กเนอะ สงสารเด็ก รู้สึกยังไงคุณแม่ฮะ
ไม่มีเชื่อว่าหลายคนรู้สึกเหมือนกันแล้วยิ่งประโยคที่คุณกันบอก
ไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณกันบอกจะทำให้เขาสำนึกได้จริงไหม

นี่คือเด็กนะหกขวบคิดกับพ่อแบบนี้
ไม่รู้เศษเซี่ยวของใจพ่อคิดเหมือนอย่างที่ลูกคิดหรือเปล่าเนี่ย
เลิกให้ได้ขาดเลยนะรอบนี้ ผีพนัน